ดูสถานการณ์ไฟป่าที่เชียงรายหน่อยอันนี้น่าห่วงคุณผู้ชมลามหนักเลย
แล้วเมื่อวานนี้สาม ทุ่มเนี่ย โอ้โ ห โอ้
ไฟไหม้ป่าดอยปุยครับ ห่างจากสถานีทวนสัญญาณของสถานีโทรทัศน์หลายช่อง ครับ
ห่างกันแค่สามร้อยเมตรครับแล้วจุดที่ไฟไหม้ก็ห่างจากสถานปฏิบัติธรรมและบ้านเรือนของผู้คน
ในตำบลท่าสายอำเภอเมืองเชียงรายไม่ถึงห้าร้อยเมตร ส่วนที่ดอยจระเข้ซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่ออำเภอเมืองเชียงรายและอำเภอแม่จัน
ก็มีไฟป่าไหม้ติดต่อกันหลายวันแล้ว โอ้ที่น่าห่วงคือยังคุมไม่ได้คุณผู้ชมหลายวันแล้วนะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาก็โหมลุกไหม้บนดอยจระเข้อย่างรุนแรงครับ
บางคนดูจากไกลเนี่ยเห็นภูเขาเป็นสีแดงฉานไปทั้งลูกเลย
ก็มีการสนที่กำลังนี่ฮะเขาเดินเท้ากัน
จากหลายหน่วยงานนะรวมกว่าห้าร้อยนายเข้าไปดับไฟป่า
แล้วก็เร่งทำแนวกันไฟไม่ให้มันลามไปยังบ้านเรือนผู้คนในพื้นที่ใกล้เคียงครับ
โดยทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ซึ่งบรรทุกน้ำได้ห้าร้อยลิตรเนี่ยขึ้นบินแล้วก็โปรยน้ำดับไฟแบบนี้บนดอยจระเข้ครับ
กำหนดขึ้นบินระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ เมษายนนี้ก็คือตั้งแต่เมื่อวานไปจนถึงพรุ่งนี้
เป้าหมายก็คือพื้นที่ป่าสูงชันในเขตรอยต่อสามอำเภอก็คืออำเภอแม่จันทร์แม่สวยและอำเภอเมือง
เชื่อว่าจะช่วยคุมไฟป่าไม่ให้ลามขยายวงกว้างไปมากกว่านี้ครับ